อีกอย่างที่แพงขึ้นเนี่ยคือเรื่องของรถทัวร์โคราชนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการอนุมัติให้ขึ้นค่าโดยสารได้ใช่ไหมคะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันว่า
พอขึ้นค่าโดยสารแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะหดจะหายหรือเปล่า
หันโปรโมชั่นราคาตัวกันเลยจ้า
นายอัศนีเชิดชัยกรรมการบริหารบริษัทเชิดชัยทัวร์บอกเลยนะคะว่า
ผู้ประกอบการเดินรถรายใหญ่ สาม รายด้วยกันเขามีความเคลื่อนไหวละ
มีการจัดรายการส่งเสริมการขายหรือโปรโมชั่นนี่แหละนะ
ดึงดูดลูกค้ากันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
เพราะว่าคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยเขามีมติอนุมัติให้ขึ้นค่าโดยสารรถประจำทางโดยเฉพาะรถประจำทางสาย ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพนครราชสีมา
ขึ้นจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเป็น สองร้อยเก้า บาทนะคุณ เขาอนุมัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้บริษัทราชศรีมาทัวร์จำกัดเจ้าของเดียวกับเชิดชัยทัวร์
เขาก็เลยบอกว่าจัดโปรโมชั่นดีกว่า
จัดโปรโมชั่นลดค่าโดยสารค่ะจาก สองร้อยเก้า บาทเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ลดลงไป ยี่สิบเก้า บาทค่ะ คือลดลงกว่าตอนก่อนประกาศขึ้นอีกอะ
แต่เขาบอกว่าก็จะไม่มีพนักงานต้อนรับนะแต่มีน้ำดื่มแจกฟรีหนึ่งขวดต่อหนึ่งที่นั่ง
ก็เลยกะว่าจะจัดโปรโมชั่นนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ส่วนบริษัทแอร์โคราชพัฒนาก็จัดโปรโมชั่นสำหรับนักศึกษาเฉพาะมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครแล้วก็นครราชสีมานะคะ
ถ้าเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตแสดงบัตรประจำตัวแล้วเนี่ยรับส่วนลดค่าโดยสารไปเลย ยี่สิบ บาทค่ะ
ก็จะจัดโปรโมชั่นไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเลยนะคะ
ส่วนบริษัทนครชัย ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับห้างสรรพสินค้าชื่อดัง จัดโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ
นำคะแนนจากการซื้อสินค้าไปแลกรับส่วนลดในการซื้อตัวได้ ห้าสิบ บาทนะคุณ
เมื่อซื้อตัวโดยสารนครชัยทัวร์และนครชัย ยี่สิบเอ็ด โปรนี้อยู่จนถึง สิบเก้า มิถุนายนเลย
โอ้โหเรียกว่าก็ลดแรกแจกแถมกันพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ
มันก็ต้องทำอะเพื่อความอยู่รอดอะสายการบินเขาก็ทำอะรถทัวร์ก็ต้องมีบ้าง
เพราะว่าเขาบอกว่าที่มันเคยมีปัญหากันจำได้ไหม
สายการบินบางทีเนี่ยราคาแทบจะเท่ารถทัวร์อยู่แล้วอะ
ต้องทำคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับผู้ใช้บริการแหละนะครับ